เดี๋ยวให้ไปดูภาพนี้ค่ะใครที่เห็นภาพแล้วจะต้องบอกโดยเฉพาะคนรักสุนัขนะ
มีรถสีขาวคันหนึ่งนะคะขับรถไปทับสุนัขที่นอนหลับอยู่ที่กลางถนน
แล้วการขับรถไปทับเนี่ยดูเหมือนลักษณะคล้ายกับตั้งใจทับเลย
ต้องถามคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมช่วยดูคุณผู้ชมว่ารถคันนี้คือตั้งใจที่จะขับถอยมาเพื่อมาทับสุนัขตัวนี้หรือเปล่า
คือดูแล้วตั้งใจแน่ ก่อนที่รถคันนี้จะถอยมาเนี่ยมีจักรยานยนต์เขาผ่านไปคันหนึ่ง นี่ไง ค่ะ
แต่คันนี้พอผ่านไปแล้วถอยกลับมา แล้วเดินหน้าหน่อยนึงแล้วถอยหลังอีก ทีนึง แล้วถึงออกไป ใช่ค่ะจักรยานยนต์เขาก็เบี่ยงหลบนะคะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมว่ายังไงอื
คนที่รักสุนัขเห็นแล้วบอกว่ารับไม่ได้ นี่ไงรถจักรยานยนต์เขาเบี่ยงหลบไปนี่ค่ะ ครับ
ในคลิปจะเห็นเลยนะคะชัดสุนัขนอนอยู่ริมถนนแต่ก็อะมาอยู่บนถนนแหละตอนกลางคืน แต่รถคันนี้ค่ะผ่านไปแล้วถอยมาอีก ครับ
แล้วก็เดินหน้าถอยหลังอยู่แบบนั้นเหมือนตั้งใจแล้วโอ้โห เสียงร้องของสุนัข เสียงร้องของสุนัข ด้วยความเจ็บปวดนะคะ โอ้โห เออ
ใครที่สามารถแจ้งเบาะแสว่ารถคันนี้ตามคลิปนี้ค่ะว่าเป็นของใครใครเป็นเจ้าของใครเป็นคนขับ
แล้วจนนำพาไปสู่การดำเนินคดีได้ห้าพันเลยนะคะ แล้วก็ ใช่ค่ะ นี่เจ้าของบ้านเขาออกมาดูแล้ว
คนที่ติดตามแฟนเพจหลายคนประกาศสมทบทุนอีกหลายพันด้วยนะคะ เพิ่มแรงจูงใจในการแจ้งเบาะแส ครับ
เพราะเห็นแล้วรับไม่ได้กับเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าของสุนัข เขาใช้ชื่อบัญชี เฟซบุ๊ค ว่าเอ็มรักพวกพ้องเนี่ยนะคะ
มารายงานสถานการณ์เพิ่มเติมว่าพาสุนัขไปหาสัตวแพทย์แล้วปลอดภัยนะคะ
แต่ยังตามหาตัวคนขับรถที่ขับไปทับสุนัขตัวนี้ไม่ได้ครับ
สุนัขตัวเนี้ยค่ะสีดำตัวเนี้ย อืม ใช่ เออทำไปทำไม นะ
มันจะมีเหตุผลอะไร เออ แปลกนะคนคนนี้ จริง